เอาเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าโอ้โห
ทั้งโชคดีแล้วก็โชคร้าย

รถบรรทุกคันนี้เนี่ยบรรทุกท่อนเหล็กแบบนี้มาเนี่ย

แต่โชคร้ายก็คือว่าอะไรจะแจ็คพอร์ตขนาดนั้น

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้นะครับ

ท้ายรถมีคานแท่งเหล็ก
น้ำหนักรวมสิบห้าตัน

ต้องปิดการจราจรกันเพื่อเคลียร์พื้นที่

ขับรถบรรทุกขนคานแท่งเหล็กมา

ใช้เส้นทางถนนพระรามเก้า

ตรงนั้นจะมีสะพานข้ามคลองแสนแสบ
อยู่อยู่โซ่ที่มันยึดติด

ใส่รถที่ขับตามหลังมา
โอ้โหโชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะ
ที่เหลือก็ต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายเรื่องรถอะไรกันไป
โอ้โหนี่เราเห็นเราเห็นเหตุการณ์แบบนี้ลักษณะแบบนี้หลายครั้งแล้วนะ

โชคดีที่ไม่ถึงขั้นแบบทะลุเข้าไปในรถนะครับ